ส่วนนี้ค่ะนักร้องลูกทุ่งหมอลำสาวสวยพี่จินจินตลาภูลาภ
เธอก็คว้ารางวัลศิลปินลูกทุ่งยอดเยี่ยมแห่งปี
พร้อมเปิดใจเล่าเรื่องลับที่ไม่เคยบอกใครกับบันเทิงไทยรัฐนะคะ
ซึ่งเธอก็เชื่อว่าแมวที่เลี้ยงมาสี่ปีชื่อนีโม่
มีจิตวิญญาณความเป็นแม่แท้ของเธออยู่ในร่างด้วย

แต่เรื่องราวมันมีที่มาที่ไปนะจะเป็นยังไงไปฟังพี่จินจ้า
แล้วก็มีน้องแมวเขาเหมือนกับเพิ่งคลอดมา
แล้วตาเขาเหมือนกับบอดแล้วพิการเกียกขี้โคนมา
แล้วก็มาดมตรงขามาดมเท้าค่ะเดินมา
เราก็ไม่กล้าจับเพราะเราเป็นภูมิแพ้
เขาก็ไม่ออกไปเขาก็อยู่ที่บ้านเราเลย
ไม่น่าเชื่อเลยว่าน้องแมวเนี่ยจะเป็นพฤติกรรม
แล้วก็เป็นอะไรที่เหมือนแม่ของหนูเลย

ใช่ค่ะน้องนีโม่ก็ช่วยได้เพราะว่า
บางทีเขาก็มีเรื่องตลกให้หนูได้ขำ
แล้วก็มีเรื่องสนเยอะมาก
น่ารักเนาะมีเรื่องสนมีเรื่องสนุก